เดือดกว่าเพราะว่าเป็นการยิงกันที่เขียงหมู
ที่สระบุรีครับลูกค้าเนี่ยนะฮะ

แล้วคราวนี้ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะมารับหมู
รอก่อนต่อคิวคิวยาว
เถียงกันครับเถียงกันแป๊บเดียว

โอ้
ตอนแรกกลัวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียง
ช่างเสียงดันซะสุดเลยตกใจเลยเมื่อกี้
สถาน ลำโพง เลยอะ สาม นัด ชัดๆเลย
นี่คือเวลาสิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนี้ครับ
กล้องวงจรปิดในตลาดสดหลังบขศสระบุรีนะฮะ
บันทึกภาพผู้ชายสวมเสื้อลายสีน้ำเงินนั่นน่ะ
เรามีลูกศรชี้นำสายตาท่านด้วย
เดินเข้าไปที่เขียงขายหมูสดนะฮะ
แล้วใช้ปืนยิงพ่อค้าเจ้าของเขียงสามนัด
คนตรงนี้ก็กลัวเป็นผมผมก็กลัวครับ

หลังก่อเหตุคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ตำรวจสพสระบุรีครับตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ในร้านเนี่ยเป็นห้องกระจกติดแอร์นะ

ถูกปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งรูเบอร์เรอร์นะฮะที่กระจก
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายสารสพามีศรีอายุสามสิบเจ็ดปี

กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมิตรภาพไปก่อนหน้านี้แล้ว

นางวรยารัฐพามีศรีภรรยาของคนเจ็บเนี่ย

เธอเล่าบอกว่าเธอกับสามีแล้วก็ลูกน้องเนี่ย
เปิดร้านขายหมูตั้งแต่ตีสามครับ
โมงครึ่งฮะสิบโมงครึ่งมีลูกค้า

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างร้านแล้วก็เดินมาสั่งหมู
ซึ่งช่วงนั้นเธอบอกว่าลูกค้าเข้าคิวกันแน่นเลย

เมื่อไหร่จะได้สักทีหมูที่สั่งไป
คือแต่ต้องยอมรับว่าแต่จริงพูดกันแค่นี้หรือเปล่า

ค้าโมโห โมโหจนทะเลาะและมีปากเสียงกัน แล้วก็ตะโกนให้ของลับนี่ไง นี่ไง ข้อมูลเพิ่งมาไงคือมันไม่ได้ทวงหมู และไม่ได้บอกให้รอคิวอย่างเดียวค่ะ
มันมีของลับมาด้วยมันมีคำหยาบออกมานะ
พอมีของลับมาด้วยลูกค้าเดินออกไปก่อนพี่ต้น
สักพักขี่รถนะฮะกลับมาหน้าร้านคราวนี้นะครับ
มาถึงปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง
สามนัดนะฮะเธอกับสามี
วิ่งหนีตายออกจากร้านมาฮะ ครับ

นายอุดมทองจันทร์อายุห้าสิบสองปีคนยิงนะฮะ

แล้วก็รับบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยผมมีอารมณ์ชั่ววูบ
คือไปซื้อหมูแล้วถูกเจ้าของร้านพูดจาไม่ดีใส่

อันนี้เขาเล่านะเขาอ้างเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดของเขา

คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะว่าเขาแค้นใจขนาดไหน
เขาบอกว่ารีบขี่รถจักรยายนต์กลับบ้านนั่งคิดทบทวนอยู่
ซึ่งขณะนั้นยอมรับว่าดื่มสุราเข้าไปด้วย
อันนี้แหละมันตัวเสริมแรงนะฮะ
คือเขาอ้างบอกว่าที่ดื่มสุราพยายามจะเก็บอารมณ์
เขาบอกสุดท้ายทนไม่ไหวจากนั้นก็มาก่อเหตุ

ถ้าพ่อไม่อยู่แล้วให้ดูแลแม่ดี
ขณะที่นางน้อยภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยเล่าบอกว่า
ใช่สามีเนี่ยตั้งใจจะไปซื้อหมูนะ
เพราะลูกชายบ่นอยากกินหมูกรอบ
ปกติสามีเป็นคนใจเย็นนะคุณนักข่าว

ก่อนเกิดเหตุสามีกลับมาที่บ้าน

ร้องไห้แล้วบอกกับเมียบอกว่า
ถูกเจ้าของร้านเขียงหมูให้ของลับและด่าบุพการี
เขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยมีใครด่าเขารุนแรงขนาดนี้
เขาจึงบอกว่าอย่าคิดมาก
คือเมียปลอบผัวบอกอย่าคิดมาก
ซึ่งตอนนั้นสามีก็ดูท่าทางจะสงบลงแล้ว
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะไปก่อเหตุ

อยากกิน หมูกรอบลูกชายสั่งหมูกรอบว่าวันนี้อยากกินหมูกรอบพ่อทำให้หน่อยได้ไหม บอกอ่าเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ร้านนี้ก็คือเหมือนร้านประจำไปซื้อบ่อย
แต่ว่าไม่รู้ซื้อกับคนไหนแต่เขาบอกว่าสั่งหมูไว้สามรอบ มากลับมาสามรอบแล้วก็ยังไม่ได้ก็เลยก็เลยนานเกินไปก็เลยโมโห โมโหก็เลยแบบมีปากเสียงกันอะไร ตำรวจว่ายังไงล่ะพันตำรวจเอกเชษฐชัยเชษฐศิรินะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสระบุรีนะครับ

อุดมสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
พนักงานสอบสวนจึงแจ้งความดำเนินคดีสี่ข้อหาหนึ่ง

พาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ซึ่งวันนี้จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ครับทุกเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีที่มามันจะมีที่ไป
แต่คนที่ใจอ่อนกว่าหรือจิตไม่แข็งพอแล้วไปก่อเหตุ